กลับมาที่ประเด็นเรื่องของพลุนะครับที่ถูกจุด
ในการแข่งขันนัดชิงนัดที่สองของเกม

ในการลงแข่งขันเกมเย่าในปีหน้า
ดังนั้นนะครับบทลงโทษก็เข้าสู่กระบวนการ

และวันนี้พวกเขาก็ลงพื้นที่กันแล้วครับ
สร้างกระแสในเชิงลบที่มีต่อวงการฟุตบอลไทย

เตรียมดำเนินการจับกุมกับผู้ก่อเหตุ
และเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
สำหรับแฟนฟุตบอลกลุ่มนี้
ซึ่งเป็นอัธจันทร์ที่เกิดเหตุการจุดพลุไฟนะครับ
ก็ยังคงพบเศษพลุตกอยู่ทั่วบริเวณครับ

อาจจะสามารถหาหลักฐานผู้ที่จุดพลุในวันดังกล่าวได้ครับ
ส่วนความเสียหายจากเก้าอี้นั่งนะครับ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าเสียหายประมาณ
เปอร์เซ็นต์ ครับ
ตามปกติแล้วจุดตรวจรักษาความปลอดภัยก่อนการแข่งขัน

จะต้องผ่านการตรวจด้วยเครื่องสแกน
จากนั้นแฟนฟุตบอลจะแยกไปเข้าประตูตามโซนที่นั่งของตัวเอง
ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบอีกหนึ่งขั้น
อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจคาดว่าแฟนฟุตบอลกลุ่มนี้
นำพลุส่วนหนึ่งแฝงมากับคันทงและซ่อนในกลอง
รวมถึงอุปกรณ์เชียร์อื่นๆ
นอกจากนี้ยังลักลอบใช้เชือกดึงจากบริเวณถนนด้านล่าง
ขึ้นมาบริเวณทางเดินของแฟนฟุตบอลก่อนขึ้นอัฒจันทร์
ทำให้เล็ดลอดสายตาของเจ้าหน้าที่ได้สำเร็จ
เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เตรียมจัดการขั้นเด็ดขาดกับแฟนฟุตบอลกลุ่มนี้
ด้วยการปิดโซนและนำบัตรไปแจกให้กับผู้ด้อยโอกาส
รวมถึงจะมีมาตรการขั้นเด็ดขาดกับแฟนฟุตบอลผู้ก่อเหตุ
และพิจารณาการเข้าสนามในอนาคต
และจากหลักฐานการตรวจสอบทั้งหมด
คาดว่าจะได้ตัวผู้กระทำผิดในไม่ช้า
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน